เดี๋ยวนี้คนนิยมใช้แอปหาคู่กันเยอะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงหรือว่าชายชาย
แต่ว่าล่าสุดมันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะ
เมื่อมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเนี่ยใช้แอปหาคู่

แต่สุดท้ายแล้วหนุ่มใหญ่คนนี้ถูกคู่ขาวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ย
เอามีดแทงคอเอาค้อนเอาไม้ทุบหัวซ้ำจนเขาเสียชีวิต
ตำรวจรวบตัวได้แล้วแล้วพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มือฆ่าบอกว่าผมเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแต่ผมไม่ขอโทษ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสุชาดาสิริคงค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายนรงศักดิ์ช่วยเต็มหรือก๊อตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาฆ่าแทงคอคู่ขาของตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพัก
ย่านหนองจอกกรุงเทพมหานครมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
การทำแผนนายก๊อตได้พาเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องนอน
พร้อมสารภาพจุดนี้คือจุดที่แทงคู่ขาเข้าที่ลำคอ
และชี้จุดซ่อนตัวอีกห้องหนึ่งภายในบ้าน
ก่อนจะอ้างว่าหลังจากชายคู่ขาถูกแทงได้วิ่งหนีออกไปที่หน้าบ้าน
พร้อมร้องขอความช่วยเหลือด้วยความกลัวจึงวิ่งตามไป
เอาไม้ตีสองครั้งก่อนจะเอาค้อนทุบอีกหนึ่งครั้ง
จนชายคู่ขานอนแน่นิ่งไป
ก๊อตอ้างว่ารู้จักผู้ตายผ่านแอปหาคู่
โดยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นเกย์แต่เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น
เพราะต้องการหารายได้จากการเอ็นเตอร์เทน
ครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ที่ผ่านมาผู้ตายมักจะเรียกให้เข้ามาหาอยู่บ่อยครั้ง
แต่ครั้งนี้ผู้ตายกินยาไวอาก้าและดูหนังโป๊
จนเกิดอารมณ์ทางเพศจึงขอมีเพศสัมผัสด้วย
แต่ตนไม่ยินยอมจึงเกิดปากเสียงและก่อเหตุขึ้น

ด้านน้องชายของผู้ตายยอมอโหสิกรรมให้
เพื่อให้ดวงวิญญาณของพี่ชายไปสู่สุขติ
ที่ผ่านมาครอบครัวรู้ว่าพี่ชายเป็นพวกนิยมชายรักชายมาตั้งแต่เด็ก
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเคยจ้างเด็กเอ็นมาใช้บริการ
แล้วถูกทำร้ายปางตายมาแล้ว
ผมไม่รู้นะแถวบริเวณนั้น
แล้วคราวนี้ใช่แล้วหลับไปหลับไปเลยแต่ไม่ตาย

แบบผู้ชายไม่ค่อยซ้ำหน้าบางทีเด็ก
เด็กอายุยี่สิบนิดก็มีนะผมเคยเจอบางทีมา
เคยก็สมัยก่อนเขาซื้อบ้านใหม่ผมก็เคยเห็นอยู่

ตอนนั้นแม่พามาพาแม่มาดูบ้าน
ตรงกันข้ามกับพี่สาวของผู้ตาย

และไม่ต้องการให้ตำรวจพาตัวนายก๊อตมาขอขมา
เพราะการกระทำดังกล่าวโหดเยี่ยมอมหิตเกินคน

หนูอยากให้เขารับกรรมตามที่เขาทำไว้อะค่ะ

หนูอยากจะให้เขามาของมาก็ไม่ต้องมา
เพราะทางบ้านเราไม่ไม่รับการขอเข้ามา

ขอโทษผิดไปแล้วมันไม่ใช่

แจ้งสองข้อหาในก๊อตฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีด
และพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนจะนำตัวไปฝากค้างยังศาลจังหวัดมีนบุรีต่อไป
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน